แม้ว่าหลวงปู่แสงท่านจะมีเมตตาอย่างสูงในการที่จะอภัยทานให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่าน
ตั้งแต่วันที่หมอปลากับทีมงานแล้วก็สื่อมวลชนเข้าไปตรวจสอบ
แต่ว่าชาวยะโส ชาวยะโสธรไม่ทนครับ
แจ้งจับหมอปลากับพวกสร้างหลักฐานเท็จ
แล้วข้อหาอื่นอีกที่ฟังดูแล้ว ค่อนข้างหนัก

โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามีความคืบหน้าเรื่องนี้
หลังจากที่พระอุปถากอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นนึง
พระอุปถากสองรูปท่านลาออกแสดงความรับผิดชอบจากการที่ดูแลหลวงปู่แสง
แม่ขัดใจต่อลูกศิษย์ลูกหาทั่วไป
เป็นที่ตำหนิว่ารู้ทั้งรู้ว่าหลวงปู่แสงท่านอาภาษณ์อัลไซเมอร์
ทำไมถึงปล่อยให้มารับญาติโยมแบบนี้
ครับ ล่าสุดมีการแต่งตั้งพระอุปถากแปดรูปครับ
เพื่อดูแลหลวงปู่ให้ครบทุกด้านเลย
เมื่อวานนี้นายเฉลิมชัยจันโคตรครับตัวแทนลูกศิษย์นะครับ
เปิดเผยบอกว่าได้จัดเปลี่ยนชุดพระอุปถาคใหม่แปดรูป
เพื่อช่วยกันทำหน้าที่ดูแลหลวงปู่
โดยแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะเช่นดูแลพัฒนาหาร
ดูแลการส่งน้ำดูแลยาที่นะฮะหลวงปู่ต้องฉัน
โดยมีหมอจะคอยจัดยาให้กับพระนำไปถวายให้หลวงปู่
และจะไม่เอายาจากลูกศิษย์มาถวายให้หลวงปู่ฉันแล้ว
นะครับเพื่อดูแลหลวงปู่อย่างทั่วถึง
และป้องกันปัญหาเดิมที่เคยเกิดขึ้น
ส่วนพระอุปถักษ์สองรูปที่ลาออกนะครับ
คุณผู้ชมครับหลวงปู่ยังคงต้องการให้มาดูแล
แต่พระสองรูปอาจจะต้องค่อยค่อยลดบทบาทลงนะครับ
แล้วตอนนี้ก็ให้สองรูปนั้นนะครับ
แนะนำวิธีการดูแลให้กับพระอุปถากชุดใหม่ไปด้วยนะครับ
จากนั้นเนี่ยก็ให้ไปดูแลความเรียบร้อยของกุฏิแทน
สำหรับประเด็นที่ประชาชนสงสัยเรื่องการนะฮะทำเหรียญหลวงปู่
เพื่อหารายได้เนี่ยมีคำยืนยันว่า
ทุกเหรียญที่รับจากมือหลวงปู่ไม่เคยเรียกรับเงินแม้แต่บาทเดียว
เหรียญที่รับจากหลวงปู่แจกฟรีทั้งนั้นครับ
ขอยืนยันว่าไม่มีขายไม่มีจำหน่ายครับ
ที่มานะครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่วัดป่าอรัญญาวิเวกตะวนไก่คำอำเภอเมือง
โดยลูกศิษย์ก็มากราบหลวงปู่นะฮะ
คืออย่างนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ขับรถยนต์เข้าไปในบริเวณวัดนะครับ
จอดไว้ที่หน้าวัดแล้วก็เดินต่อแถวเข้าไปลงทะเบียน
ไปวัดอุณหภูมิแล้วก็เดินไปที่กุฏิของหลวงปู่
ต่อแถวเข้ากราบไหว้หลวงปู่
โดยต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของกรรมการวัดอย่างเคร่งครัด
นอกจากนี้นะครับในการเข้ากราบหลวงปู่นะครับ
มีเกณฑ์ห้าข้อดังนี้คือหนึ่ง เข้ากราบตามเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาครับสอง
สตรีเพศห้ามเข้าใกล้หลวงปู่โดยเด็ดขาด
เข้ากราบให้ห่างห้าเมตรถึงหลวงปู่จะเรียกหรือกวักให้เข้าไป
กวักมือให้เข้าไปนะฮะ
ให้ผู้ชายเนี่ยเข้าไปรับของแทนเท่านั้นนะครับ
การบันทึกภาพให้บันทึกภาพมีระยะห่างห้าเมตรจากหลวงปู่ครับ
พึงเข้ากราบด้วยความเคารพสำรวม
หากฝ่าฝืนคณะสิทธิ์จะดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างที่พี่เบิร์ตบอกไป
แม้ว่าหลวงปู่แสงท่านเองเนี่ยจะมีเมตตาจิตเมตตาธรรมสูงมากนะคะ
ให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดทุกคน
แต่ชาวยโสธร ชาวยโสธรไม่ทนแจ้งจับหมอปลากับพวก สร้างหลักฐานเท็จ
ข้อหาด้วยกันเนี่ยไปโรงพักเลยนะคะ
มีชาวบ้านบ้านป่าติ้วเนี่ยไปด้วยส่วนหนึ่งค่ะ

คนแรกชื่อว่ารัฐพิโพธิทวีกันหรือวิทย์มหาชน กรรมการสมาคมชาวยโสธร
ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นทนายความนะคะคุณวรวุฒิพรมสุวรรณ
รวมถึงชาวบ้านที่อำเภอป่าติ้วที่ยโสธรด้วยนะคะ
ตัดสินใจเลยค่ะไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ป่าติ้ว
เอาผิดกับหมอปลาหรือชื่อจริงก็คือจีรพันธ์เพชรขาว

ข้อหาสร้างพยานหลักฐานเท็จเพื่อให้บุคคลอื่นได้รับโทษทางอาญา
ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ความผิดตามพรบคณะสงฆ์
ความผิดนี่รุนแรงนะคะ อ้างยี่ซ่องโจร หลักฐาน ครับ อืม
เอามามอบให้ตำรวจเพื่อเป็นหลักฐาน คุณวรวุฒิซึ่งเป็นทนายความบอกว่า การกระทำของหมอปลาเป็นการย่ำยีพระพุทธศาสนาใช้
ทีแรกเห็นข่าวคือตกใจเป็นอย่างมาก
สลดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก
คนที่มาในครั้งนี้เป็นคนดังทางโซเชียล
ก็คือหมอปลานั่นเองนะคะ การกระทำแบบนี้ถือว่า ครับ
ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อภาพลักษณ์ของหลวงปู่

จึงต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนี่ประกาศกล้าวแบบนี้เลย

ขณะเดียวกันสมาคมชมรมชาวพุทธยโสธร
พร้อมกับชาวบ้านมีการถือกระดาษแบบนี้ค่ะ
ปริ้นมาในมือเห็นไหมคะ เซฟหลวงปู่แสง เซฟหลวงปู่แสงนะคะเดินทางมาที่ศาลากลางจังหวัดยโสธรเพื่อมายื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัด เขียนว่าอะไรอะ อ๋อ
คุณชนชนละทีนังตรงเพื่อขอความเป็นธรรม

แล้วก็ปกป้องหลวงปู่แสงอีกด้วยนะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของหมอปลาล่ะเป็นไงบ้าง
หลังจากที่เกิดกระแสดราม่าตีกลับแบบนี้
หมอปลาบอกว่าขอปิดวาจาก่อน

ก็คือไม่พูดไม่เปิดตัวไม่ให้สัมภาษณ์สื่อ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้สองสัปดาห์ก็แปลว่า
จะไม่เห็นความเคลื่อนไหวของหมอปลานะคะ